ไปดูเมื่อวานช่วงสายสักสิบโมงนิดหน่อยไหม

แล้วก็ถ่ายทอดแบบให้เห็นทุกช่องที่นำเสนอข่าว

เขาบอกว่าเป็นการแถลงจัดตั้งรัฐบาลของประชาชน
นี่ค่ะคุณพิธาเดินนำมาเลยโบกไม้โบกมือเนี่ยนะคะ
เห็นโต๊ะที่ตั้งเรียงอยู่ด้านหน้าใช่ไหม
โอ้นี่มีการ เขาเรียกว่าโน้มตัวมาดู ชื่อก่อนนะนี่ครับ ครับ
ใช่ นี่แหละ นั่ง ตรงกลางค่ะคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นี่ฮะตอนนี้ คุณ
แล้วก็มาพร้อมกับพรรคการเมืองอีกเจ็ดพรรคค่ะ
เพื่อไทยประชาชาติไทยสร้างไทยเสรีรวมไทย
เพื่อไทยรวมพลังเป็นธรรมพลังสังคมใหม่
นี่แหละค่ะร่วมกันแถลงจัดตั้งรัฐบาล
รวมกันแล้วได้แปดพักสามร้อยสิบสามเสียง
คือคุณพิธาบอกนะว่าเป็นการแถลงจัดตั้งรัฐบาล
ตอนแรกพูดคำนี้เลยว่าจัดตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยของ ประชาชนสีหน้า
แล้วตอนแรกคุณพิทาเป็นคนพูดก่อน
ใช้เวลาสั้นประมาณสักประมาณห้านาทีค่ะ
ก็พูดถึงสามข้อสาระสำคัญสามข้อก็คือ
ทุกพักเห็นชอบให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สาม
ตามเสียงข้างมากของประชาชนจากผลการเลือกตั้ง
เพื่อแสดงถึงแนวร่วมการทำงานร่วมกัน

เดี๋ยวจะมีการแถลงต่อสาธารณชน
วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ เพื่อที่จะแก้ไขวิกฤตการเมืองเศรษฐกิจสังคม
และอีกข้อหนึ่งข้อสามก็คือทุกพักเนี่ยจะจัดตั้งคณะทำงาน
เพื่อเปลี่ยนผ่านรัฐบาลเตรียมความพร้อมให้สามารถบริหารราชการแผ่นดิน
ต่อจากรัฐบาลเดิมแบบไร้รอยต่อ ด้วยความเคารพในเสียงข้างมากของประชาชนนะคะ
แล้วก็จะทำงานแบบครอบคลุมทุกมิติ
อันนี้เป็น สาม ข้อหลักๆ ที่ทางคุณพิธาเนี่ยมีการเริ่มเปิดมาเลย
ชี้แจงมาเลย สาม ข้อ ทีนี้ประเด็นการโหวตของสวสองร้อยห้าสิบ คนเนี่ย จ อืม
จริงมันเป็นคำถามที่คุณ พิธาไปไหนก็มัก จะเจอ คำถามนี้นะ คือเสียงการ ผลิตออก มา
แล้วทุกครั้งก็จะตอบย้ำชัดทุกครั้งบอกว่าไม่ได้กังวล
เพราะว่าจัดตั้งคณะกรรมการเพื่อเจรจา
แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็คือคณะกรรมการเปลี่ยนผ่านอำนาจไปสู่ประชาชน
เดี๋ยวลองฟังหน่อยไหมคะช่วงที่คุณพิธาชี้แจงเรื่องนี้ค่ะ
ถ้าเข้าสภาแล้วโหวตแล้วเกิดไม่ได้ จะมีการทำอย่างไรเกิดขึ้นนะคะ
ก็ทางทั้งสองคณะนะครับอย่างคณะเจรจาด้วยแล้วก็คณะเปลี่ยนผ่านด้วยเนี่ย
ก็มีวางแผนไว้หลายรูปแบบนะครับว่าในอนาคตจะมีฉากทัศน์แบบไหนเกิดขึ้นบ้าง
แล้วฉากทัศน์แบบนี้เราจะต้องบริหารจัดการสถานการณ์ยังไงนะครับ
เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะลดความเสี่ยงต่างๆ ที่จะทำให้เกิดความไม่แน่นอนในการจัดตั้งรัฐบาล

แสดงว่าไม่กังวลเรื่องคะแนนโหวต

ถ้าเกิดสมมุติไม่ผ่านแล้วต้องมีการเลือกรอบสองจะมีความกังวลหรือมีการปรับเปลี่ยนอะไรกันไหม
นี่แหละค่ะประเมินเอาไว้แล้วว่าจะออกมาในรูปแบบไหนบ้าง
หาวิธีรับมืออย่างเหมาะสมแล้วก็ย้ำค่ะว่าไม่ได้กังวลนะ
เรื่องคะแนนเสียงจากสวจะไม่พอเนี่ยคือวางแผนเอาไว้แล้ว
ถึงกระทรวงต่างแต่ว่าเน้นที่วาระ
ซึ่งแต่ละพักเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าแต่ละพักมีการหาเสียงอะไรไว้
วาระแต่ละพักเป็นยังไงบ้างนโยบายต่าง
ก็เลยมานั่งอยู่ร่วมกันในวันนี้
ใช้วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาวันจันทร์หน้านะคะ ครับ